เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวดีของความรักเหมือนกัน

วันก่อนค่ะนี่ลงรูปกุมมือกันรูปนี้เลยค่ะคุณ
แฟนบอกเลยมีลุ้นหนักมากนะคะว่าเอ๊ะอะไรยังไง

บอกเลยค่ะว่าแฟนลุ้นหนักมากนะคะงานนี้

แคปชั่นแล้วก็อีโมจิรูปหัวใจสีแดงด้วย
แบบที่ไม่จำเป็นต้องมีข้อความใดค่ะ
แล้วก็น่าจะเดาไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะว่า
ซุ่มปลูกต้นรักกับใครสักคนอยู่เป็นแน่เลย

จากเหล่าเพื่อนนะในวงการ
ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มธนทัศน์ไอซ์สรรยู

แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นกันหน่อยนะคะให้คุณหนุ่มอ๊อฟเนี่ยมาเปิดตัว
แล้วก็เผยโฉมว่าเอ้ยเป็นใครอะไรกันยังไงนะคะเนี่ย
คุณนิวคุณจิ๋วก็มาแซวนะคะแล้วก็เพื่อนที่สนิทก็มาแซวด้วย
แน่จริงแท็กสิจะให้แท็กเองนะ
หรือว่าจะให้หรือว่าจะให้แท็กให้อะไรอย่างนี้นะ

ว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ยต้องรู้แหละว่าคบกับใคร
แต่ว่ารออยู่รอให้เจ้าตัวเขาเปิดตัวเองดีกว่า